Save แกงส้มร้อนแรงมากนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะเกิดเป็นดราม่าอะไรกับน้องแกงส้มที่เป็นนักร้องหรือเปล่า

อาหารไทยนี่แหละเนี่ยฮะเหมือนด้านหลังของเรามีทั้งแบบไหลบัวนะ
อันนี้อันนี้คือชะอมไข่ชะอมไข่กุ้ง ด้านหลังคุณขวัญคือแกงส้มไหลบัว แล้วก็เนี่ยฮะผักรวมต่าง
เขาได้มีการประกาศบอกว่าจัดอันดับ ห้าสิบ เมนูอาหารยอดแย่ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม หรือว่า

อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเมนู สลัดของรัสเซียนะฮะ
แล้วก็จะมีของแคนาดาอยู่อันดับที่สองไอซ์แลนด์ฝรั่งเศสกัมพูชาอันนี้คือห้าอันดับแรก โอ้โห
นี่นะฮะโอ้ชื่อแต่ละเมนูบางทีผมก็ไม่คุ้นเคยนะสารภาพเลย
คืออันดับหนึ่งดิฉันแอบไปส่องดูเมนูเขานะ
อันดับหนึ่งเนี่ยที่เขียนว่าเป็นสลัดดิฉันไม่แน่ใจกับกับคำหน้านะไม่กล้าอ่าน
มันเป็นลักษณะเหมือนปลาเป็นสลัดปลา เออแล้วเป็นปลาเหมือนปลาเนื้อขาวคุณผู้ชมค่ะ อ๋อ
ที่เอามาทำเป็นสละอันดับหนึ่งของรัสเซีย แหมขนาดเราติดอันดับสิบสองเรายังรู้สึกอย่างนี้ อืม
ถ้าอันดับหนึ่งนี่ เนาะนะคะ นั่นสิครับ อันดับ สิบสอง เขาก็เขียนว่าแข้งสม
แกงส้มหรือว่าแกงส้มนั่นแหละครับ เว็บไซต์นี้มีการจัดอันดับเมนูเอ่ออาหารยอดแย่ ค่ะ
คนไทยเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณจะมาบูบี้บูลลี่อาหารของเราได้ยังไงเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมนูหลายอย่างของไทยก็เคยเป็นอาหารยอดเยี่ยมนะ

เมนูก่อนหน้านี้ของไทยเนี่ยขึ้นชื่อลือชานะครับอะไรบ้างอะ
ต้มยำกุ้งผัดไทยข้าวซอยไส้กรอกอีสานพวกแบบสตรีทฟู้ดคือหลายหมดหมู่
เราต้องติดอันดับในฝั่งดีสิทำไมมาจัดอันดับแบบนี้
แล้วก็อยากให้เขาอธิบายหน่อยว่าเอ๊ะคือหลักเกณฑ์หลักการมันคืออะไร
อธิบายคืออะไรทีนี้ครับบางคนก็วิเคราะห์แบบนี้
คุณขวัญคุณผู้ชมบอกว่าเมนูแกงส้มสำหรับคนไทยเนี่ยเราจะ
คุ้นเคยแล้วก็ ถูกปากแต่อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกัน อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ารสชาตินักวิชาการด้านอาหารบางคนก็มองว่ามันเป็นแกงโบราณ
รสชาตินี้มันอาจจะไม่ได้ถูกปากคนทั่วโลก
มันจะเปรี้ยวๆหน่อย แต่มันอาจจะถูกปากคนในแถบโซนเนี้ยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
แต่บางคนเขาก็บอกว่าด้วยความที่มีน้ำมะขามเปียกผสมด้วยไง
ฝรั่งบางคนกินแล้วเขารู้สึกว่าเมนูอาหารนี้ทำให้เขาท้องเสียหรือเปล่า

แต่เขาก็อาจจะไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้เลยไม่รู้คำอธิบายว่า

เราจะได้บอกว่าคุณไม่ได้ท้องเสียนะมันเป็นน้ำมะขามเปียก
มันช่วยเรื่องของสรรพคุณสุขภาพร่างกาย

พ่อค้าแม่ค้าทำไงร้านข้าวแกงขายได้เหรอคุณ

แกงส้มเมนูขายดีจ้า
คือมีสมุนไพรไทยกระชายผักรวมอร่อยมาก

บ่อยั่นกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ
และจะกินแกล้มกับหมูทอดปลาเค็มทอดยิ่งอร่อย

เมนู แกงส้มต่างๆเนี่ยมีสรรพคุณต่อร่างกาย ค่ะ
ใครยังไม่ลองอยากให้เปิดใจลองหน่อยนะครับ
ส่วนใครลิ้มรสและชอบอยู่แล้วก็ดีเลยครับอืม

แกงส้มหนึ่งถ้วยเนี่ยแคลอรี่ก็ไม่เยอะด้วยนะครับ

จริงเพิ่งรู้นะเนี่ยคุณคิง

เขาบอกว่านี่คือเมนูหนึ่งในการใช้ลดน้ำหนัก

คุณมันจะมีถั่วฝักยาวใช่ไหม
กระดูกและฟันแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ

บางคนใส่ผักกวางตุ้งบำรุงสายตา
กะหล่ำดอกต้องช่วยเรื่องของโรคกระดูกพรุนอะไรต่าง

แหม ข้ามตัวเองมาเลยนะฮะ

สำหรับบางคนโดยเฉพาะฝรั่งเขาอาจจะไม่คุ้นไง
ดังนั้นก็ลองเลือกดูก็แล้วกันนะครับ

มันก็จะยิ่งเพิ่มพวกเกี่ยวกับแคลเซียมวิตามินอะไรต่างด้วยใช่ไหม

มันเป็นเรื่องของรสชาติแล้วก็เป็นรสนิยม
เราชอบเรารักเราก็ช่วยกันอุดหนุนก็แล้วกัน

เอาจัดรายการก่อนเนาะโอเคครับ ยังยัง อ่า โอ้ยพูดแล้วเดี๋ยวไปทานกันนะ เออหิวเลยเอาคุณ หิวเลย